คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไม่ใช่ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะนะครับ
เห็นอยู่กับพี่อุ๋ยสองคนนะครับผม

นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นน้องมิ้นหรือน้องมิ้ว

พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วแดงเดือด

เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วย ไปไปมาจุดใต้ตำต่อ

พรุ่งนี้คือจะว่าไปเนี่ยพอพอใกล้ถึงวันมันมันยิ่งตื่นเต้นนะ

เอาแค่เสมอเขาได้ก็พอแล้ว
โอ้มาแล้วนะฮะโอเค นี่

ใช่เพราะว่าใกล้วันหยุดไงเดี๋ยววันหยุดยาวแล้ว

หายใจก่อน วิ่งมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับอ่า
เอาไปข่าวแรกก่อนไหม ได้

ให้คุณมดดำได้พักด้วยนะ
คือไฮโซทะเลที่คนพูดถึงกันที่จริงมันมีข่าวมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เนาะ วันเสาร์
วันเสาร์ไฮโซทะเลนี่เป็นลูกชายของ

คิดชีวิตถ้าคิดไม่ ออกบอกไม่ถูกก็คือตอนนั้นก็คือเป็นครูอ้อยเนี่ยแหละอ๋อ
แล้วก็เป็นผู้ที่แบบมีธุรกงธุรกิจเยอะพอสมควร

คือไฮโซไทรินีอายุยี่สิบกว่ายี่สิบหกนะ
นั้นก็จะเป็นอีกคนนึงเป็นเพื่อนเขาที่ชื่อไฮโซเพชร
ไฮโซเพชรอายุสี่สิบกว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยเอาหมายสารไปควบคุมตัวที่บ้านพัก
ในกรุงเทพเนี่ยแหละฮะบอกว่ามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนหนึ่งนะ
เขาไปแจ้งความเอาไว้อืมบอกว่าถูกไฮโซทะเลกับไฮโซเพชรเนี่ย
ร่วมกับพวกรวมเจ็ดคนเนี่ยไปปล้นทรัพย์เขา

อ่านี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปอันนี้คือภาพวันที่ไปคุมตัวนะ

ส่วนวันนี้เนี่ยพาไปฝากขังที่ศาล นะโดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
ก็ต้องรอดูว่าในชั้นของศาลเนี่ยจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนนั้นเนี่ย
เขาบอกว่า ไฮโซเพชร เหมือนกับไปติดหนี้การพนันออนไลน์อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็มายืมเงินเขา แล้วก็ยังใช้ไม่หมดก็หลักเป็นสิบล้านเหมือนกัน
แล้วมีอยู่คืนวันหนึ่งเนี่ยก็นัดเจอกันเพื่อจะไปเคลียร์เรื่องหนี้เรื่องเงินอะไรพวกนี้
แล้วก็มีไฮโซทะเลมาด้วย มีคนที่แต่งตัวคล้ายๆกับเป็นกาดหรือเป็นอะไรมาด้วย ครับผม
มีพักพวกมาด้วยรวมแล้วก็เจ็ดคน คุยไปคุยมาเนี่ย จับเขามัดมือไพร่หลัง
รวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆเงินส่งเงินสดร่วมๆก็สี่ล้านกว่า เขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
แต่ทางไฮโซทะเลเนี่ยทางทนายความเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เขามาดูแลลูกความเขานะ
ที่สอนอห้วยขวางนะพื้นที่เป็นท้องที่เกิดเหตุที่เป็นการแจ้งความเอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่านักธุรกิจคนนั้นเนี่ยชาวสิงคโปร์คนนั้นไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
ไฮโซทะเลไม่ได้ ทรัพย์สินของไฮโซทะเลเนี่ยความร่ำรวยของเขาเนี่ย เขามีเยอะ เขามี
ว่าเขามีอยู่แล้ว ทำไมเขาจะต้องไปปล้นเงินคุณกับไอ้เรื่องของเอารถไปรถเนี่ย
ไฮโซทะเลก็ไม่ได้เอาไป อ่า ใช่แล้วไฮโซทนายความบอกรถคันนั้นเนี่ย ฮะ เขาบอกรถไม่ได้อยู่กับทะเล
นักธุรกิจคนนั้นก็ไปยืมคนอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้น คือเมื่อวานนี้คุณภาคภูมิเขาบอกงี้ครับ
คือเมื่อวานเขาบอกว่าเขายอมรับว่านักธุรกิจชาวสิงคโปร์เนี่ยรู้จักกันไหมเขาบอกเขารู้จักกัน รู้จักกัน
รู้จักกันจนมันมีข้อสันนิษฐานบางข้อสันอ้าวหรือทำธุรกิจด้วยกัน อ่า อืม
นี่คือหนึ่งหนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งเขาบอกว่ากรณีรถหรูของผู้เสียหายที่สูญหายไปอะ
รถยนต์ไม่ได้อยู่กับไฮโซทะเลนะอย่างเมื่อกี้ คุณภาคภูมิบอก นะฮะ ใช่ ครับ
แล้วก็มั่นใจว่ารถยนต์เนี่ยไม่ใช่ของผู้เสียหายด้วย อันนี้อีกสิ่งอีกประเด็นนึง ใช่
แล้วก็อย่างที่คุณบอกว่าเชื่อว่าผู้เสียหายพูดความจริงไม่หมด
ยังพูดไม่หมด ฮะ มันพูดไม่หมด นะฮะแล้วก็กำลังจะพิจารณาแจ้งความกับเออ
หมายถึงก็กลับหมดเลย ทั้งสาม กับนักธุรกิจสิงคโปร์อะไรพวกนี้จะฟ้องกลับอะ
แล้วก็มีความเชื่อมโยงว่าอ้าวมันเป็นไปได้ว่าทั้งหมดอาจจะมีความเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา
อืมซึ่งคำว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยเขาไม่ได้เจาะจงว่ามันคือธุรกิจอะไรถูกต้องไหมครับ
แต่เขาบอกเป็นธุรกิจสีเทาบางอย่างด้วยซ้ำไป เขาบอกเป็นการพนันออนไลน์ออนไลน์
คือทางฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยผ่านทางทนายความนะ
จะเป็นไฮโซทะเลหรือว่าไฮโซเพชรเนี่ยเขาบอกว่า เงินทั้งหมดแล้วก็รถปอร์เช่ของนักธุรกิจสิงคโปร์คนนี้เนี่ย อืม
พอเอาจากเขาไปแล้วเนี่ยจับมัดมือไพ่หลังเดินออกจากร้านเอารถเข้าไปเอาทรัพย์สินเอาเงินเข้าไปเนี่ย
ก็เอาไปให้กับ เป็นเจ้าของพนันบ่อนพนันออนไลน์คนหนึ่งไปแล้วเว็บพนันออนไลน์คน
ประมาณอย่างเงี้ยครับผมแต่ข้อมูลมันยังไม่ตรงกันนะก็สองฝั่งไม่ตรงกันนะฮะ
ตอนนี้ที่ออกโดยเฉพาะทางฝั่งไฮโซทะเลทนายความก็บอกว่าโอ้โหเขามีตังค์ขนาดนี้
เขาร่ำรวยขนาดนี้เขาจะไปปล้นคุณทำไม กับเงินแค่ถ้าสมมุติเป็นหลายหลายสิบล้าน
เขาว่าเขาบอกสี่ล้านกว่าบาทเขาเอาจริงด้วยด้วยคนก็ไปดูว่า
ไฮโซทะเลเนี่ยเป็นใคร ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมติเราดู อ่า
ครูอ้อยทิตินาศนะฮะเข็มทิศชีวิตเข็มทิศชีวิตเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้ไลฟ์สไตล์แบบไฮโซ
ใช้คำว่าไฮโซได้ อ่าใช่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ก็ดูจากการใช้ชีวิตเพ้นเฮาส์หลังละสองสามร้อยล้าน
หลักสองร้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่หลักเราเป็นร้อยล้าน

สังหารินทรัพย์มีเจ้าของหมู่บ้านตรงเออโทเวใช่ไหมฮะ

หรือแม้กระทั่งครูอ้อยเองเนี่ย

คือการศึกษานี้จบที่อังกฤษค่อนข้างจะสูง
แล้วก็หลังจากที่ทะเลโดนจับไปปุ๊บ

ไลฟ์สไตล์นี้คือไม่ธรรมดา

ทางทนายความไฮโซทะเลเขาพยายามบอกว่า

อย่างเช่นบางข่าวก็บอกว่าวันนั้นไฮโซทะเล

เขาก็นัดมาคุยด้วยแล้วคนนี้เขาเหมือนกับ

เขาก็ไปช่วยเป็นล่ามให้อะไรให้

แต่ณขณะนี้ตำรวจบอกว่าเอาเป็นว่า

เขาก็จับแล้วก็ดำเนินคดี

แม้กระทั่งคนก็ไปดูธุรกิจว่าเฮ้ยกับ

มันมีการทำธุรกิจด้วยกันหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบออกมานะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการคัดค้านการประกันตัวอยู่เนาะ ใช่ใช่
โซเพชรไฮโซทะเลเนี่ยเขาจะไปยื่นประกันตัวในชั้นศาล

เพราะว่าเหมือนกับทางผู้เสียหายเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันก็เป็นได้สองแง่เนาะ อืม
ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นการทำธุรกิจร่วมหรือเปล่า ครับ
คืออยู่ดีใครจะมาให้ป้นสี่ห้าล้าน การป้นเขาเรียกว่าป้นต่อหน้าต่อตาป่ะ ถูก
เขาบอกว่าเนี่ยคืนวันนั้นนะคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ทางนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนนี้เนี่ยนัด เพชรกับทะเลอ่าเป็นไฮโซทั้งคู่เนี่ยนะ
มาเคลียร์หนี้สินที่ติดค้างเขาอยู่ประมาณสามล้านบาทอะไรประมาณ
มีพักพวกมาด้วยมีพักพวกสองคนในกลุ่มนั้นเนี่ย
แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่สุดท้ายพาเขาออกจากร้านไป ครับ
บางข่าวก็บอกมีการเอามือไพล่หลัง แล้วก็เอารถเข้าไป อืม
รวมทั้งทรัพย์สินของเขาด้วยรวมแล้วก็สี่ล้านกว่าบาทแล้วหลบหนีไปเลย
เขาก็เลยไปแจ้งความไว้เมื่อหกมิถุนายน หลังจากนั้นตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐาน ครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวที่บ้าน เมื่อเช้าวันเสาร์ อืม
ก็เป็นข่าวช่วงเสาร์กับอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ต้องตามกันต่อแล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายแน่นอนนะฮะนะครับผม
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับแฟนบอลที่ตั้งตาตั้งตารอชมศึกแดงเดือดในวัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใช่ไหม
ผมจะดูนัดนัดนี้อ้าวแล้วใครจะขับรถให้ฉันล่ะอ๋อพรุ่งนี้ผมขอลาหนึ่งวันครับ
พรุ่งนี้จะต้องขับรถทำงานเองจริงผู้ช่วยเลขาการตลงการตลาดไปดูหมด
ที่ผ่านมานี่คือขับรถคนเดียวนี่คือผู้คนขับรถติดโควิดนะฮะครับผมหลังจากนั้นไปดูบอลเอง
ถ้าสมมุติใครไม่สะดวกดูสดใครไม่สะดวกดูสดเนี่ยสามารถดูย้อนหลัง
ไม่ใช่อย่างนั้นสมมุติคนไปดูที่สนาม กลับมาบ้านมาเปิดย้อนหลังดู โอ้โห ครับผม อ่า ถูก
ตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ จริง ที่จริงแล้วมันใกล้ถึงวันหยุดยาวแล้ว ครับเอาล่ะ
ใช่ครับ นะครับวันนี้ พุธพฤหัสศุกร์หน้า คุณอนุทินเขาก็บอกว่าโอเคละ พุธพฤหัสศุกร์หน้า อ่าฮะ
ตอนนี้โควิดเรายอมรับอย่างรัฐมนตรีช่วยออกมาพูดว่าหลักหมื่น
หมอตีต้องเรียกขออนุญาตเรียกหมอตีแล้วกันที่จริงไม่หมอหรอกพี่ตีนี่แหละ คุณสาธิต
คุณสาธิตเขาก็บอกว่าสามสี่หมื่นขึ้นนะแต่คุณอนุทินก็บอกสถานการณ์ช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น สาธารณสุขดีใจที่เห็นรายงานว่ามีผู้เข้าฉีดวัคซีน ครับ
เข็มกระตุ้นเนี่ยตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นครับคนเริ่มวอคอินมาฉีดวัคซีนมากขึ้น
แต่มันฉีดกันตายถูกต้องฉีดกันอาการหนักเขาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราผ่านสถานการณ์เช่นนี้มา
สิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นคือปีนี้ ไม่ซีเรียสเหมือนปีที่แล้วเพราะทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนกันอย่างน้อยนะ
คนไทยตอนนี้ได้รับวัคซีนกันแล้วอย่างน้อยสามเข็ม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อวัคซีนสามเข็มปุ๊บเนี่ย ใช่ ครับ
มันก็จะไปลดความรุนแรงมันจะไปลดการเสียชีวิตนะฮะและเป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำว่าส่วนการติดเชื้อเนี่ย
เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนหรือคนไทยทุกคนมีโอกาสติดเชื้อกันได้หมดเลยเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยเปิด
ค่อนข้างจะต้องจำเป็นจะต้องเปิดเปิดให้มีการเดินทางนะฮะแล้วก็หากประชาชนยังสวมหน้ากากอยู่เนี่ยการเดินทางสัญจรไปมาเนี่ย
ก็ไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหาสาธารณสุขเท่าไหร่ คือวันนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าแม้สถานการณ์โควิดของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ อืม
จะเข้าสู่ระยะระบาดการระบาดใหญ่แล้วเนี่ย แต่ยังพบการติดเชื้อและการระบาดเป็นระลอกเล็กๆซึ่งตอนนี้การระบาดเนี่ยเขาก็ยอมรับนะสาธารณสุขเขายอมรับมันมีแนวโน้มสูงขึ้นนะ ครับ
ดังนั้นช่วงปลายสัปดาห์การหยุดยาวของประชาชนเนี่ยมีการท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยก็ขอให้ทุกคนตั้งการ์ดให้หน่อย สักนิดนึง นะครับ ครับ ฮะ
รัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่ยาพวกนี้ไม่ต้องซื้อนะฮะรัฐบาลสนับสนุนตามโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนเนี่ยเขารักษาให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนื่องจากโควิดคนมันติดเยอะ
จำเป็นไหมเพราะว่ายาฟาวิชุดหนึ่งบางทีถูกสุดก็คือ สามพัน บาท
ใช่ครับตอนนี้มุติเราไปซื้อในอินเทอร์เน็ตเนี่ย สามพัน บาท
หรือบางคนก็บอกว่ายาโมนูพิราเวียตัวนี้ดีกว่าฟาวิอะไรอย่างนี้

จริงแล้วรอบตัวคุณติดกันเยอะไหมฮะ
โอ้ยเจอแทบทุกวันนะ เจอแทบ ทุกวัน
บ้านพี่นับคน ตอนนี้บ้านมดดำเออในบ้านมดดำนะฮะจะตั้งเขียนว่าบ้านเราปลอดภัยแล้วฮะ

เมื่อก่อนเราคิดว่าถ้าสมมุติติดแล้วประมาณสักสามเดือนใช่ไหม

เพราะว่าเชื้อตัวใหม่มันหลบมันหลบภูมินะ
มันก็ไม่รู้ไงแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีใครติดไง
ว่าเจ็บตายกันแบบโอ้โหหา แต่วันนี้คนมันไม่ได้เป็นอะไรกันเยอะ

เรากินสมุนไพรหรือแม้กระทั่งเรากิน
เขาบอกว่าที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ของคนยาจีนก็ฮะ
ยาจีนขาดตลาดเลยนะฮะยาจีนที่บอกว่ายาจีนที่เขาบอกกินกันอะ
แต่วันนี้เขาบอกของไทยที่ดีจริงคืออะไรรู้ไหม อะไร
เป็นเหมือนยาฟ้าทลายโจรของที่เขามีวิจัยฉีดออกมาให้เป็นนาโน

เขาบอกตัวนั้นอะดีอ่าใช้พ่นเอาหรือว่าพ่นเอา

แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เป็นนาโนของ ฟ้าทลายโจร

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้
ว่ายาที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
คือฟาวิ ฟาวิพิราเวีย
แล้วก็โมนูพิราเวีย
ปรากฏว่าวันนี้เราเช็คกันดูตามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ตอนนี้เขามีการที่แบบว่าเปิดคอร์สเลยนะฮะ
เปิดคอร์สเนี่ยว่าไอ้ยาที่เราจะได้รับกันเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ ตามโรงพยาบาลเอกชนบอกมีไหม

ต่อหนึ่งเซต อ๋อต่อแพ็ค ราคา

แสดงว่ารัฐบาลก็จะส่งไปตามอันนี้คือความเข้าใจนะฮะ
รัฐบาลก็จะส่งไปตามโรงพยาบาลต่างถูกต้องไหม
เขาบอกว่าส่งไปเนี่ยเพื่อรักษาตามสิทธิ์การรักษา

แต่คราวนี้เราจะรู้ยังว่าสิทธิ์ของเราจะได้ฟาวิ
เราจะได้โมโนพิราเวีย
เห็นเขาบอกต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงนะดูระดับใช่ไหม
อย่างตอนนั้นที่ที่พอมีข่าวว่าคุณอนุทินติดโควิด
แล้วได้รับโมนูใช่ไหมก็มีกระแส
หรือสอบถามว่าเอ๊ะทำไมถึงได้โมนู
ไหนบอกว่าโมนูจะต้องเป็นคนที่แบบอะไรนะ
มีกลุ่มเสี่ยงตัวอ้วน น้ำหนักเยอะคนมีโรคประจำตัว น้ำหนักเยอะ ประมาณอย่างนี้
ซึ่งเขาก็บอกว่าวันนี้โรงพยาบาลที่ออกแพ็คเกจคุณอนุทิน

แต่เขาบอกอาจจะมองเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
เพราะคำว่าโรงพยาบาลเอกชนเราต้องรู้กันอยู่แล้ว

เราก็รู้อยู่แล้วเราใช้สิทธิ์ของเราได้

ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่ได้ร้องเรียนตน
ได้สั่งให้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ย
ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าทำได้หรือเปล่าหรือกรอบทำได้แค่ไหน
หรือหากมีกรณีไหนที่เข้าข่ายผิดยังไม่ชัดเจนเนี่ย
ให้สอบถามไปยังสบสเพื่อตรวจสอบ
เนื่องจากทุกวันนี้ยังปิดโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้สักแห่งเลย

แต่บางทีเขาก็บอกว่าอาจจะตามมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่รู้จะแพ็คโลวิก

ซึ่งที่เขาเรียกร้องกันไงว่าเฮ้ยความจริงแล้วประเทศไทยควรจะมีการผลิตกันเองได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้โอเคละหลักชุดหนึ่งอาจจะเป็นหมื่นแต่อินเดียผลิตกันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะ

ณตอนนี้ไปอินเดียผลิตได้อยู่ชุดละสี่ห้าร้อยบาท

เหมือนฟาวิเนี่ยฟาวิตอนแรกมาก็หกเจ็ดพันจำได้ไหม

ล่าสุดเนี่ยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะฮะ ฮะ
บอกว่าการที่โรงพยาบาลเอกชนออกแพ็คเกจให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อยารักษาโควิด สิบเก้า ได้ด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ยาฟาวิพิราเวียและสามารถเพิ่มเงินเปลี่ยนเป็นโมนูพิลาเวียได้

คือคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์ท่านบอกว่าการใช้ยารักษาโควิด สิบเก้า
สิ่งที่ยังต้องเฝ้าระวังขณะนี้คือเรื่องการดื้อยานะฮะ

ใช่ไหมแบบโอ้ดีที่สุดมันจะต้องหายเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่มี

แต่ว่า อาจารย์ประสิทธิ์ท่านบอกว่าจริงๆโดยหลักการจะมีการกำหนดแนวทางรักษาหรือว่าไกด์ไลน์อยู่แล้วว่า

อย่างตอนนี้กำหนดว่าในกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดคือพวกมีโรคเสี่ยง

แม้จะมีความเสี่ยงเพียงข้อเดียวก็จะให้ยาโมนูพิลาเวียได้

ผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีโรคร่วมแต่อายุมากอันนี้ให้ได้

แม้จะมีอาการน้อยก็ให้ได้ถ้าถ้าถ้าแบบสูงอายุอายุมาก

แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงตามข้อกำหนดนี้ก็จ่ายยาให้เลย

เพราะฉะนั้นการที่เรามีแนวทางวางไว้ก็เพื่อติดตามไม่ใช่ให้คละกันไปหมด

เพราะถ้าเกิดปัญหาดื้อยาขึ้นมาก็จะยุ่งอีก
โดยเป็นคณะอาจารย์แพทย์จากมหาวิทยาลัยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกันพิจารณาข้อดีข้อเสียเป็นไกด์ไลน์ทางวิชาการอยู่แล้ว อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราเลิกเอาวิชาการแล้วไปเอาแบบตามสบายใจฉัน

เมื่อเราไปเอาตามสบายใจฉันฉันมีเงินเยอะฉันซื้อของแพง
ก็ต้องระวังผลที่อาจเกิดจากการดื้อยาตามมาแล้วจะยุ่ง
ตอนนี้ยาที่เรามีใช้ทั้งโมนูพิลาเวียแล้วก็แพ็คโลวิด
ยาแลมเดซีเวีย ยาฟาวิพิลาเวีย
ตรงนี้ยังใช้ได้หมดและยังใช้ได้ดีอยู่
แต่แพทย์เขาจะดูว่าใครเหมาะแบบไหนอะไรยังไง
แต่ตรงนี้มันก็ต้องน่าคิดนะเพราะอย่างโมนูพิราเวียเราเอา
สมมุตินะเขาจัดไว้ในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหม
แต่อย่างคุณมดดำเนี่ยยังแข็งแรงใช่ไหมยังร่างกายแข็งแรง
ยังอายุน้อยไปถึงใส่โมนูให้เลย

คุณไปรับแบบยาแบบธรรมดาธรรมดาต่อไปไม่ได้แล้วมันดื้อยาขึ้นมา

รับที่ร้านขายยาแล้วคุณก็กักตัวอยู่บ้านกินยา แต่วันนี้ต้องยอมรับโควิดมันเยอะเหลือเกิน เมื่อกี้ดูหนักจากพวกพิธีกรพวกอะไรเงี้ยโอ้โหติดกันแบบว่า ครับ ครับ

แต่วงการสื่อเนี่ยผมว่าตรวจเยอะที่สุดแล้วมั้ง
ขนาดตรวจขนาด วงการสื่อเนี่ยตรวจเยอะที่สุดแล้วนะ
สถานีโทรทัศน์แต่ละแห่งเขาก็ต้องแบบโอ้โหเอาแบบสกรีนกันแบบ

คุณไปที่แรกของตอนเช้ามาแล้วก็

จริงฉันตรวจวันละสามรอบยังติดหมดเลยเอ้า
จนจุดจากไม่เจอจนเจอเอาง่าย

จำได้ใช่ไหมผมว่าจำได้

สสเต้เขาไลฟ์กับบังแจ๊ก

นี่มี ผ้า ลายลูกไม้สีขาว ผ้า ผูกเอวอ่า

ผ้าแบบนี้ ซื้อลาซาด้าก็ได้ ที่ไหนก็มี ซื้อไหนก็ได้

ตอนนั้นทนายกิจสนะที่ไปอยู่กับสสเต้
แล้วก็มีเศษใบมงใบไม้ด้วยมีอะไร

คนก็ยังอ้าวทำไมต้องไปส่งให้บังแจ๊กที่สหรัฐ

แจ๊กก็เลยอ่าเดี๋ยวส่งกลับมาที่เมืองไทย
ให้มาตรวจพิสูจน์กันเป็นหลักฐานสำคัญในคดี
คือถามว่ามันมีความหมายยังไง
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสมมุติฐานที่ณขณะนั้น

แล้วก็ ทางทาง แนวร่วมของส สเต้เนี่ยเออคล้ายๆ กันอะ ลักษณะคล้ายกันนะ ไม่ได้บอกว่าใช

กรีดขาหรือว่าทำร้ายร่างกาย

เปื้อนอยู่ที่ผ้าลายลูกไม้ที่คุณตังโมเนี่ย

อันนี้มันจะเป็นส่วนสำคัญในคดีที่จะชี้ ได้ว่า เอ่อ

วันนี้กระทรวงยุติธรรมนะ
ถ้าเขาส่งมารู้สึกจะผ่านทางคณะกรรมการสิทธิ์ของสภา
ของวุฒิสภาที่มีคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วย
เขาก็ส่งต่อมาที่ทางกระทรวงยุติธรรม
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ให้มาตรวจสอบวันนี้ผลออกมาแล้วนะฮะ

ผลออกมาแล้วเขาตรวจเนี่ยหกประเด็นด้วยกัน

คราบเลือด ตรงกับพันธุกรรมของเชื้อสายยูโอเลียนอินเดียน

เส้นผมไม่ใช่ของคุณแตงโม

เลือดที่ผ้าก็ไม่ใช่ของคุณแตงโม
ไอ้โครนดินอะไรพวกนี้ที่ติดมาเนี่ย
ก็ไม่ใช่แร่ธาตุที่ตรงกับแม่น้ำ เจ้าพระยา แม่น้ำ เจ้าพระยา

ดินทรายพวกนี้ไม่ใช่แบบแม่น้ำเจ้าพญาเลย

มันเหมือนกับผ้าของคุณแตงโมแต่ไม่ใช่

แต่พอเปิดออกมามีความขุ่นเหมือนกับแช่ไว้

เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ของคุณแตงโมนะฮะ
วันนี้แถลงชัดเจนแล้วนี่

เป็นผู้แถลงแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย

ไปเอาผ้ามาแล้วมาทำแบบนี้มันเหมือนกับ

แต่ใครส่งให้ใครอะไรยังไงมันก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่า

เพราะการได้ผ้ามาแล้วมาสืบสวนแล้วมาตรวจสอบมันมีค่าใช้จ่ายนะ

เพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นใครส่งอะไรมานะ

เป็นการทำหลักฐานเท็จขึ้นมายืนยันว่าจะไม่ปล่อย
กระทรวงยุติธรรมจะดำเนินคดีทุกคน
เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนในคดีนี้ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้คณะกรรมธิการของวุฒิสภาที่ทางบังแจ๊กเขาส่งผ้ามาให้
หรือจะส่งผ่านใครอะไรมายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าควรจะไปแจ้งความร้องทุกข์
เพราะถือว่ามีคนทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น อ่า

เหมือนเราก็รู้กันอยู่แล้วในฐานะที่เราติดตามข่าว
อ่านข่าวกันมาว่ามันไม่น่าจะใช่อยู่แล้ว

แม้กระทั่งจุดลอยโข่งลอยขาด

แม้กระทั่งเศษผงเศษเปื้อนในผ้าเนี่ยเป็นยังไง
เราไปลองฟังเสียงสัมภาษณ์ร้อยตรีธนกิจกันสักนิดหนึ่งไหม อ่าได้ครับ ถามว่าบิดเบือนเรื่องของตรงนี้ไหมก็นี่บิดแล้วไง มันทำให้เกิดความวุ่นวายใช่ไหมว่าเฮ้ยอันนี้
มันมีคราบเลือดมันมีการฆาตกรรม ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ แต่พอพิสูจน์ออกมาแล้ว
เขาก็พยายามสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยพยานบุคคลเนี่ยทั้งหมด สิบเก้า รายด้วยกันนะครับ
เพื่อที่จะหาว่าคดีนี้เนี่ยเป็นฆาตกรรมหรือไม่
บ่งชี้ว่ายืนยันเป็นข้อเท็จจริงว่าเป็นฆาตกรรมโดยเฉพาะประเด็น
เรื่องผ้าอันนี้ตัดประเด็นนี้ไปได้เลยนะฮะ
ส่วนคดีหลักของคดีคุณแตงโม

ล่าสุดที่ผ่านมาที่นัดฟังคำสั่งคดีผู้ต้องหาหกคน
ใช่ไหมห้าคนห้าคนมีสี่คนบนเรือแล้วก็อีกคนที่ว่าเป็นกุญสือเนี่ย
เลื่อนไปเป็นวันที่สามสิงหาคมนัดมาปรางอย่างที่เราทราบข่าวมาเมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อน
ครับผม นะฮะ นะฮะ ครับ เลื่อนกันไปก่อน
เขาถึงบอกว่าที่วันนั้นกระติกกับแซนบอกอ้าวก็ยังฟ้องไม่ได้เพราะต้องจบสามสิงหาคมไปก่อน
หลังจากนี้ปุ๊บเขาถึงจะเริ่มดำเนินคดีว่าคนที่พูดไปพูดมา

แต่สามสิงหาคมก็ต้องก็ต้องรอฟังทางอายการก่อนนะว่าจะส่งฟ้องศาลหรือยัง
หรือว่ายังต้องไปสืบสวนเพิ่มสำนวนพอ
จะเลื่อนอีกหรือไม่ก็ต้องดูวันที่สามด้วยนะฮะ
แต่ก็ไม่จบสักทีเนาะ ครับแต่พี่ว่าใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว

คือณขณะนี้เนี่ยถ้าแยกเป็นสองส่วนนะ
สำนวนคดีที่ทางเจ้าหน้าที่ทำ

ภูธรภาคหนึ่งทำแล้วส่งไปอัยการเนี่ยก็คือ
คนบนเรือเพื่อนคุณตังโม
ก็เป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมอีก
คนหนึ่งก็เป็นผู้ที่ว่าไปเจอกันและให้คำแนะนำกัน
อันนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาต่างนานาเรื่องการให้คำแนะนำ
ตรงนี้อยู่ที่อายการ ว่าเขาพิจารณายังไง
ยังไม่ไปศาล อายการนัดฟังสามสิงหาคมว่าจะส่งฟ้องศาลหรือไม่อย่างไร
ที่ว่าพวกคุณกติเขารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะส่งฟ้องศาล

หรือว่าจะได้ฟ้องคนอื่นที่ว่ามากล่าวหาเขา
ส่วนคดีที่จะฟ้องเอง ที่เคยเป็นข่าวมาใช่ไหม ฮะ
ที่คุณแม่ไปหาคุณอัจฉริยะ หรือว่าสสเต้ในตอน อ่า

ก็ไม่มีคำว่าฆาตกรรมแล้ว ต้องไหมฮะ ณตอนนี้คำว่าฆาตกรรมของคดีนี้มันไม่มีแล้วอะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เหลือแค่

ประมาทแล้ว ไม่มีคำว่าที่โอ้โหโดนแบบขาเป็นเลือดโดนกรีดเลือดเป็นแผลเป็นอะไรไม่ต้องแล้วไม่มีละ หรือแบบว่า ไม่มีละ

พิจารณาอย่างไรแล้วก็ รับฟ้องหรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะฮะนะครับ
ก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะเอาเรื่องใกล้ตัวเราดีกว่า

เนี่ยมันจะขึ้นเอาง่ายเลยว่า
นายกวันนี้เขาไม่ตอบนะฮะ

มันจะไปหนักมีนาเมษาพฤษภา

เราจะเห็นว่าโอเคละช่วงปลายเดือนสองไตรมาสสุดท้าย มันจะค่อย
ลงแล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นใหม่สักไตรมาสที่สอง ของของปีถูกต้องไหมฮะ ที่เราจะเห็นค่าไฟแบบตกอกตกใจที่แบบว่าเมื่อก่อนโอ้โหเราจะต้องบอกโอ้โหค่าไฟมาแล้วเราเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย แต่ไปปลายปีเนี่ย อ่าครับ อ่าใช่อืม
เราจะค่อยจะโอเคครับปรากฏว่าปีนี้มันสวนทางจริงฮะ
เพราะว่าเขามีข่าวว่ามีการหารือการปรับค่า เอฟ ที ค่าไฟฟ้าเนี่ย
ตอนแรกเราบอกสี่บาทสี่บาทเราก็สะดุ้งโยงกันแล้วเนาะ
เมื่อก่อนสามบาทเองมด อ่าเกือบสามบาทนะ สองบาทกว่า
ตอนหน้าร้อนตกสามบาทขึ้นเป็นสี่บาทณตอนนี้จะขึ้นเป็นห้าบาท
โอ้โห เงียบเลยฟังแล้วเงียบกันเลย มันจะขึ้นไปห้าบาท
ถามว่าโอ้ยเราจะมีเวลาเตรียมตัวหายใจหายคอนู่นกันยายนค่อยขึ้น
แต่ยังไงมันก็ขึ้นหรือเปล่าคะ เดือนเดียวเองนะ ไม่กี่เดือนเองอะ
นี่กรกฎาแล้วถูกนะวันที่สิบโอ้สิบเอ็ดกรกฎาแล้วใช่
จุดเทียนคลาสสิกแล้วตอนนี้คือคนพูดไม่ออกจริงนะ
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าวันนี้ซื้อหมูซื้อไก่ก็แพงข้าวของเครื่องใช้แพงหมดน้ำมันน้ำมัน
มันขึ้นหมดเลยแต่ไอ้ค่าไฟอะยังไงเราก็ต้องใช้ไฟเนาะ
ถูกนะฮะ คือถ้าเป็นพวกอาหารการกินมันก็ยังพอสับหลีก
เลี่ยงได้บ้างใช่ไหมแม้จะอดไม่ได้
ก็ยังไงก็ต้องกิน ถ้าเป็นน้ำมันก็ น้ำมันก็ไม่ออก
ไม่ออกก็ได้แต่ต้องอยู่บ้านแต่อยู่บ้านโดนค่าไฟอีก ไม่ใช่
เอาง่ายเนี่ยสตูดิโอเนี่ยประหยัดไฟหน่อยปิดปิดไฟไปสักครึ่งหนึ่ง
มันจะต้องไปมันเป็นไปไม่ได้ไงนึกออกป่ะบางธุรกิจที่แบบว่า
รื่องจักรมันทำงานตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ไง ใช่ไง
อยู่บ้านอยู่บ้านได้ไหมก็พอพอได้อยู่บ้านถ้าเกิดว่า
เพราะว่าค่าไฟมันก็จะขึ้นถูกต้องไหมครับ
ปรากฏว่าคนที่ควรจะตอบคำถามหลังจากที่มีข่าวนี้กระพือขึ้นมาคือนายก
ให้เหตุผลเพราะอะไรมันต้อง วันนี้นายกไม่ตอบ
ก็ต้องไปถามไง พลังงานเหรอต้องไปถามพลังงานไม่ตอบ

เดี๋ยวให้โฆษกตอบ โฆษกรัฐบาล
โศกประจำสำนักนายรัฐมนตรีคุณธนกรให้เป็นคนตอบด้วยกัน
พรวดเดียวเนี่ยมันจะขึ้นไปห้าบาท ห้าบาทนี่คือหนักนะ อืม
หนักฮะหนัก ทุกธุรกิจเจอหมดห้าบาทนี่หนักนะ

ปรากฏว่านายกก็บอกไม่ตอบปฏิเสธการตอบคำถามสื่อมวลชนฮะ
ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ขึ้นเป็นห้าบาทในเดือนกันยายนโดยระบุสั้นว่ามีอะไร

บางทีอารมณ์ดีอารมณ์เสียก็แล้วแต่วันเนาะ
แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีพยายามสงวนท่าทีไม่ตอบคำถามเลย

แล้วก็หลีกเลี่ยงการตอบโต้ประเด็นทางการเมืองทุกอย่างเลย

วันนี้คือมีการเลือกตั้งซ่อมเนาะที่ผ่านมามีการเลือกตั้งซ่อมซึ่งอะอย่างที่คุณธรรมนัฐเขาก็มั่นใจเหมือนกันว่า
พื้นที่ลำปางเขาจะได้กลับมาปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้
แล้ว ถูกต้องก็มีการแบบว่าเรื่องเลือกตั้งซ่อมปัญหาการเมืองการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุค เสรีรวมไทยได้
แบบลงคะแนนสัปดาห์หน้าเนี่ย นักข่าวพยายามถามฮะแต่วันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่นายกสงวนท่าทีไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเลย ครับผม
แล้วก็คาดว่าตอนนี้นายกคงเตรียมการเพื่อรับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่จะเกิดขึ้นสิบเก้าถึงยี่สิบสามกรกฎาคมนี้แหละ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่า ท่านนายกคงได้ตอบแหละ

ยังไงก็ปกติหลังประชุมคอรมอจะมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่แล้ว
ก็ต้องตอบกันหมายถึงว่าหนึ่ง จะตอบมากตอบน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
หรืออาจจะไม่ตอบเลยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังได้ยืนคุยกัน
แต่คิดว่าน่าจะให้โฆษกตอบมากกว่า

เพราะว่าตอนแรกเราคิดกันมาเสมอว่ามันจะจบที่สี่บาทถูกต้องไหม
ปีนี้คนไทยทั้งประเทศเราเตรียมใจไว้เท่าไหร่
ค่อยค่อยขึ้นทีละสเต็ป
ครับ แต่มันก็ต้องมีคำตอบให้ได้นั่นแหละผมว่านะคือคือมันเอ้าในเมื่อในเมื่อขึ้นมันก็ต้องมีเหตุผลแห่งการขึ้นไง
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะบอกกับประชาชนให้ประชาชนเข้าใจว่า

มันมีความจำเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าจริงแล้วตอนนี้มีขายอยู่กระปุกละสี่พันห้าร้อยบาท

ไม่ใช่ถึงหมื่นมีอยู่สี่พันห้าร้อยบาท
ฟาวิลดลงเหลือเท่าไหร่สองพันกว่าบาทหรือเปล่าใครรู้ช่วยตอบมาหน่อย
รู้สึกฟาวิจะเหลือชุดละสองพันกว่าบาท
แต่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งกินฟาวิจริง

บางทีเรากินยาแรงไปก่อนแล้วมันดื้อยา
มันดื้อทีนี้ยาเบาไปจบเลยนะรักษาไม่ได้

เรื่องค่าไฟขึ้นนะอาจจะหนักใจครับ
แต่คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมครับ
เตรียมเฮนะครับนะฮะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
ประกาศขึ้นทางด่วนฟรีครับ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เนื่องในวันอาสารบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานั่นเอง
ครับวันนี้ครับผมการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
กระทรวงคมนาคมครับประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ
ของทางพิเศษรวม สาม เส้นทางครับในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะฮะ
ซึ่งตรงกับวันอาสาหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษา
โดยยกเว้นค่าผ่านทาง สาม เส้นทางตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีนะครับ
ของวันพุธที่อ่าจนถึงนะครับผมอ่า
นาฬิกาของวันพฤหัสบดีดังนี้นะครับ
หนึ่งคือทางพิเศษเฉลิมมหานครจำนวนสิบเก้าด่านครับ ครับ
แล้วก็สองครับทางพิเศษศรีรัฐจำนวน สามสิบเอ็ด ด่านฮะ
แล้วก็สามทางพิเศษอุดรรัฐยาจำนวนสิบด่านด้วยกัน
ทั้งนี้ตามที่นะครับกทพนะครับบริษัททางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ
และบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัดนะฮะร่วมปฏิบัติตามเงื่อนไขสัมปทานนะครับ
โครงการระบบทางด่วนครั้งที่สองนะครับวงเล็บทางพิเศษศรีรัฐนะครับ
รวมถึงส่วนดีแล้วก็สัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะครับ
แล้วก็วงเล็บทางพิเศษอุดรรัฐยาฉบับแก้ไขใหม่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก
ในการเดินทางของประชาชนในวันหยุดนั่นเองก็ได้ขึ้นฟรี๒วันนะครับผม
ไปเที่ยวก็จะได้ ทราบด้วยว่าผ่านฟรีแล้วจะได้ไม่ต้องชะลอกันที่หน้าด่านนะครับ

ก็จะหยุดยาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

คือถ้าราชการเนี่ยกับรัฐวิสาหกิจเนี่ยเต็มแน่
แต่เอกชนผมไม่แน่ใจว่าเอกชนไม่หรือวันศุกร์จะไม่หยุด

ใช่นะฮะแต่ก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าบางทางด่วนบางบางด่านก็ยังเก็บเงินอยู่
เขาก็จะมีเขียนว่าจ่ายเงินก่อนที่จะเข้าไป

เพราะว่าเขาจะได้ทราบว่ามันจะมีป้ายไฟขึ้นว่าจ่ายเงิน
ก็คือนั้นจ่ายปกติแต่ถ้าทำเป็นทางด่วนขั้นที่สองเนี้ย

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ตอนนี้เนาะคนพูดถึงเตะฟุตบอลกันใหญ่เลย ตัวคุณเองได้ข่าวว่าแหมพรุ่งนี้ใครจัดไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย ใช่ครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมก่อนพี่อุ๋ย คุณไปรายงานสดหรือคุณลางานเพื่อไปดูเลย
ไปดูเลย ไม่พรุ่งนี้พิธีกรร่วมฉันไม่เหลือเลยนะ สามสี่รายการเนี่ยพิธีกรร่วมไปดูบอลประมาณสัก เออไปหมด
ราทั้งหมดหนูไปไหนไปดูฟุตบอลกันหมดเลยนะ ใช่
ไม่ต้องยอมรับว่านี่มันคือแมทระดับโลกนะ แล้วปกติเนี่ยถ้าจะมาจริงๆอะ ถูกครับ
ทีมชาติไทยมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เขามา
ศึกแดงเดือดในเมืองไทย โอ้โห ถูกต้อง แล้ว
คือลิเวอร์พูลเคยมาล่าสุดในปีสองพันแปด นะครับ อืม

อะไรอย่างนี้ คือก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องยอมรับนะว่าไอ้ดราม่าต่างๆมันเยอะ
ใช่ไหมตั้งแต่เริ่มต้นเปิดขายบัตรอะราคาแพงหรือว่าดราม่า
แต่พอมาถึงใกล้ใกล้วันจริงวันที่ผมว่าตั้งแต่วันที่นักเตะแมนยู
ครับ ลงเครื่องแล้วมาถึงเมืองไทยอะ ความคึกคักมันมัน มาเลยนะ ใช่ ฮะ
โดยเฉพาะแฟนผีแฟนหงใช่ไหม แล้วล่าสุดบัตรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่
เขาบอกว่าขายหน้างานเนี่ยวันนี้ไทยรัฐเขาลงอย่างนี้
มันเป็นดราม่าก่อนการแข่งขันนะฮะ
ปรากฏบริเวณหน้างานเนี่ยพบมีการจัดขายโปรลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะเป็นของพาร์ทเนอร์บริษัทหนึ่งมั้งใช่ไหม
ที่เขาได้บัตรไป นี่นี่นี่นี่เห็นไหม เขาได้
คืออันนี้แหละคือเข้าใจแต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่า
ที่เป็นเมนสปอนเซอร์เนี่ยตกคนละเป็นหลักร้อยล้านนะฮะ
แต่ว่าที่บัตรที่เขาเอามาขายรู้สึกวันนี้จะเป็นบัตร
หมื่นห้าหมื่นสองแล้วก็บัตรเจ็ดพัน ถูก
ที่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ซื้อได้แค่คนละ สี่ใบ คนละสี่ใบ
แล้วก็ไม่ไม่ฟิกไม่ระบุที่นั่งนะ อ่าเนี่ย อ่าฮะ นะฮะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปดูกันปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปปุ๊บ
คนก็ไปที่สนามมาเต็มเลยปรากฏคงหมดแล้วล่ะ อืม
แต่คนนี้มันก็คนเขาก็เศร้าไงเพราะว่าถ้าสมมุติเราดูกันจริงจริงอะ
บัตรของไทยเราอะค่อนข้างจะแพงสุด แพงกว่า สิงคโปร์ อ่าใช่มด สิงคโปร์ใช่ครับ
นะฮะ บัตรของเราถูกสุดนี่เท่ากับแพงสูงเขาเหรอ ใช่มดแพงสุดที่สิงคโปร์
คนก็เลย ใช่ ครับ สิงคโปร์นี่คือลิเวอร์พูลที่จะไป คือ หลังจากเสร็จเมืองไทยสามวันเนี่ย
กกันไป สิงคโปร์รู้สึกจะประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน มั้ง ครับ
ประมาณประมาณช่วงแก๊ปประมาณช่วงเนี้ย อ่า คนก็เลยแบบว่าคิดว่าเออ
ถ้าสมมุติว่าบัตรมันประมาณนี้เราไปเที่ยวด้วยหรือเปล่า

มันก็พูดยากนะผมว่านะคืออย่างอย่าง
แน่นอนว่าคนที่เขาซื้อแรกสุดเลยวันแรกที่แบบจำหน่ายในไทยเลยนะ

เขาก็ต้องเกิดคำถามว่าเอ้าแล้ววันนี้มาเจอแบบพวกรถ
มันก็ มันเหมือนยังไงเดี๋ยวมันก็พูดยากนะเหมือนกับ

ถ้าร้านสมมุติร้านขายข้าวแกง

เขาก็ตักให้ถุงละถุงละร้อยห้าสิบก็ตักให้ตามปกติ
แต่พอมาตอนเย็นเฮ้ยมันเหลืออีก เหลือเหลืออีกค่อนหม้อไว้
เขาก็ต้องตักแล้วอะถุงละห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทให้เยอะด้วย ดีกว่าไปทิ้งเนาะ
อันนี้มันเป็นเรื่องของของธุรกิจการซื้อขายซึ่งถามว่า
แต่เราก็คาดเดาไม่ได้นะพี่อุ๋ยว่ามันจะออกทรงนี้ไง
เพราะถ้าคุณอยากกินก่อนคุณไปเก้าโมง อ่าผมก็ได้อะ

คุณก็ต้องยอมรับว่าอ่าเอ้ยเกิดสมมุติถ้าเกิดวันนั้นอะ
ตอนเย็นมันหมดเกลี้ยงเลย หมดเนี่ยบ่ายสาม ครับ อืม
คุณก็ต้องโอ้คิดถูกแล้วที่ไปซื้อตั้งแต่เก้าโมง ใช่ครับ
คือมัน มันคาดเดาไม่ได้เอาเป็นว่าณวันนี้ผมว่า
มันเกิดความคึกคักขึ้นในหมู่ของแฟนบอล
โดยเฉพาะแฟนแฟนผีแฟนหงมากกว่า
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการแข่งขันหรือว่าวันเตะเนี่ย

แฟนบอลก็เลยรู้สึกแบบเออไม่ไปดีกว่า
แต่อย่างที่พี่อุ๋ยบอกพอใกล้วันกลับคึกคักกลับคึกคักขึ้น ตั้งแต่แจ็คสันหวังขึ้นเวทีอะเนาะ ดูคนแบบว่า ใช่ ตั้งแต่วันเออแจ็ค
สันหวังมาแล้วมาพบปะ แล้วแบบว่าเขาบอกความน่ารักของแจ็คสันหวังนี่โอ้โห
คนไทยแบบตายไปเลยอะครับผม
พอเราได้เห็นแจ็คสันหวังมานักเตะแมนยูมานักเตะเลี้ยวภูมา

ขนาดรถที่รับนักเตะมานี่
คนยังไปตามหากันนะพี่อุ๋ยฮะ

ทีแรกผมก็เอ๊ะอะไรต้อมเสริมยนต์มายังไง

ไปเช่าต้อมเสริมยนต์นั่งที่เดียวกับซาร่าเลย
คือทางทางบริษัทรถบัสต้อมเสริมยนต์เนี่ยเขาอธิบายแล้ว

ตอนที่นักเตะเลี้ยวภูมาถึงที่สุวรรณภูมิ

คือนักเตะเลี้ยวภูมาถึงเนี่ยสักเกือบสี่สิบคน สั้นฟันดา

แต่เนี่ยคือนี่มีคันนี้แฟนบอลก็งง
เฮ้ย ทำทีแรกอะมีดราม่าว่าทำไมไม่เตรียมรถดีๆให้เขาแบบต้องมีสติ๊กเกอร์ใช่ไหมอ่า
มันมีอยู่คันหนึ่งนะคันสีแดงหรูแล้วคันนี้ทำไมอะ
รถไม่พอเหรอทำไมไม่เตรียมความพร้อมอะ

คือทางต้อมเสริมยนต์เขาชี้แจงแล้ว ว่า
คือเขาเนี่ยเตรียมไว้หกคันที่เขาได้รับว่าจ้างมานะ ฮะ
คันติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแบบรถโค้ชแบบรถมีสติ๊กเกอร์เรียบโอ้โหแบบนักเตะต้องขึ้น
แล้วอีกสี่คันที่เป็นต้อมเสริมยนต์เนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับ
นี่เห็นไหมคันนั้นอ่าแบบคันนั้นอะความจริงมันมีสองคันคันสีแดงอะ อ่า ถูก
เจอเก้นคล็อปเดินมาปุ๊บเห็นแฟนบอล ยืนรออยู่ เจอเก้นคล็อปก็เดินไป อ่า อ่า
ต้อมเสริมยนต์ นี่เฮนเดอร์ซัน
เราก็ขึ้นต้อมเสริมยนต์เลย

กินข้าวต้มเปล่าเนี่ย ครับผม ขึ้นเต็มคันเลย

โอ้โหนั่งเครื่องมาตั้งกี่ชั่วโมงอะ

รอแบบนั่งเอกเขนกสบาย

กวาดได้ลง ไม่ได้แล้วขึ้นแล้ว อ๋อคือเขาขึ้นผิดกันเอง ใช่ คือจังหวะ
ครอปเขาไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลที่ยืนรออยู่ตรงโต๊ะ
คันต้อมเสริมยนต์ จังหวะพอดีพอดี

ลงมาจากต้อมก่อนลงมาจากต้อมก่อน ขึ้นอีกคัน

ต้อมเสริม บ้านอ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้

แล้วมันมีพีคกว่านั้นนะ เขาบอกว่า อ่ายังไงพี่อุ๋ย
เจ้าของเนี่ยคุณต้อมเนี่ย

เขาก็อยู่ในคันสีแดง

เขากะว่ามันต้องขึ้นคันนี้แน่
ใช้อภิษฎอยู่บน คันนี้เลยเจ้าของรถ
เรียบร้อยตัวเองจะลงมาไปขึ้นต้อมก็ไม่ได้แล้วด้วย

โอ้โหนี่วางหมากผิดอีกแล้ว
คือเจ้าของกะเจอนักฟุตบอลเต็ม

Common sense นะเราก็ต้องเดินคันที่ขึ้นรถที่สวย

แล้วก็แปลกไหมขึ้นทั้งทีมอะ
แจกลายเซ็นไปพบปะแฟนๆอยู่ตรงนั้น

ก็นั่งแล้วนั่งจับจองอะไรกันหมดแล้วอะไรครับผม

อยู่คันหนึ่งความมีเขาเตรียมไว้สองคันไง ใช่ไงแล้วสีแดงนี่คือพี่ต้อมนั่งอยู่คนเดียวนะฮะ ไม่อีกอีกคันรู้ยังอีกคัน
อันนั้นก็เป็นอีกงานหนึ่งของของทางอีกอีกอีกอีกสปอนเซอร์หนึ่ง
เขาจะแยกกระจายไปหลายคนอันนี้คืองานตำส้มตำ
ของลิเวอร์พูลก็จะไปสอนเด็กๆที่ปากเกร็ดแล้วก็มาเดี๋ยวว่าลงลงซ้อม
นี่แซนโชว์ตำส้มตำนี่พี่อัดใช่ไหม

อัศดา แต่วันนี้ของลิเวอร์พูลเด็ดสุด

ฟานไดไม่รู้ไปงานของสปอนเซอร์ไหนแต่ไปเจอ น้อง น้องเทนนิส

เทควันโดนี่เหรียญทองโอลิมปิก

นี่อาริทรงอาริทรงอาริทรง
ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ฮะ

นักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิก

เดี๋ยวดูเทนนิส อึ๊บอ่า ตัวสูงมากเลยอะ

โอ้โห โล่งกันไป

ถ้าลิตรงลงไม่ได้พรุ่งนี้ก็เทนนิสนะ

เขาก็จะแยกสมมุติถ้ามีสามกิจกรรม
เขาก็จะแยกไปกิจกรรมละคนสองคนสามคนอย่างนี้ฮะ
ถ้าประมาณคร่าวๆล่ะสิบ สิบล้านเหรียญ
ต่อทีมสามร้อยกว่าล้าน

ก็ประมาณสามร้อยกว่าล้านสำหรับทีมนึง

แต่ไม่รู้อาจจะมีการจ่ายไปก่อนที่เงินดอนจะขึ้นถูกต้องไหมล่ะ สอง อ่าฮะ

ใช่อันนี้เฉพาะค่าค่าเชิญลิขสิทธิ์ของแต่ละทีมมานะ

ก็โฆษณาเขาก็ขายขายตั้งแต่แรก

แต่เขาจัดงานระดับโลกขนาดนี้เขาคงจะรู้ว่า

ถ้าสมมุติเวลานักเตะที่เข้ามาก็คือนักเตะตัวดังที่เราผู้ชายนั่งดูฟุตบอลกัน

เขาต้องมีสัญญาคุณมดดำว่าเราจะเชิญคุณมาจะจ้างคุณมาเตะเนี่ย
แต่คุณต้องมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของคุณมาแบบไหนอะไรยังไง

คือทางสโมสรเขายืนยันว่ามีปัญหาทางครอบครัวจริง
ข่าวก็บอกว่าคุณแม่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ข่าวที่แรกบอกว่าจะต้องการจะย้ายทีละ
แต่ว่าข่าวนั้นมันเริ่มซาซาไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่ายังไง ก็มีข่าวหลายกระแสเหมือนกัน
นี่วันนี้เขาซ้อมกันนะตอนเย็น แต่วันนี้คือเอาง่ายว่าเขาเขาก็จะมีการถ่ายทอดไปประเทศอื่นด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผม ดูตั้งแต่ตอนแจ็คสันหวังขึ้นช่วงเย็นๆถูกต้องไหมครับคุณจะไปดูแจ็คสันหวังกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไปสิ นี พี่อุ๋ยนี่ไง่ ก็ฉันบอกพรุ่งนี้พิธีกรร่วมของฉันไม่เหลือเลย พี่อุ๋ยสกอร์คร่าวๆในใจตอนนี้

แมนยู กล้าพูดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยว ดูสภาพทีมตัวเองก่อน

โอเคขอบคุณนะที่อุตส่าห์สละเวลามีค่าของคุณ

เดินตามเลยห้าสี่คนเลย ไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนวันอื่นวันที่ไม่ว่าง

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
กลับมาครับกลับมากันนะฮะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราอีกไม่เกินสิบนาทีก็ไปดู
ไทยรัฐนิวโชว์กันต่อเนี่ย เจนนี่เ จนนี่เทียนนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะแต่ตอนนี้เป็นเจนนี่ครับ อืม
เนี่ยเป็นโจทย์ฟ้องนางสาวปนุรดานะครับเป็นจำเลยในความผิดฐานหมินประมาท
เกี่ยวกับครอบครัวและการเลี้ยงดูบุตรของโจทย์
คือเจนนี่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า
ตนมาสารครั้งแรกในนัดไต่สวนมูลฟ้อง
ซึ่งสารก็รับคำฟ้องที่จริงตนฟ้องประมาณสิบคน
แต่ทุกคนเนี่ยสามารถตามตัวได้

รายแรกนั้นถูกตัดสินลงโทษจำคุกและปรับเงิน
ที่ผ่านมาทุกรายจะมีการส่งคนมาขอเจรจา
แต่ตนเนี่ยไม่ขอรับการเจรจาใด
สำหรับรายที่สองเนี่ยก็มีการแจ้งผ่านทนายมาขอไก่เกลี่ย

รับผลตามนั้นว่าไปตามผิดนะคะ แต่สำหรับรายที่
สองได้มีการแบบโทรมาแบบอ้อนวอนขอโทษอะไรอย่างงี้ไหมพี่ เออเขาเขาบอกว่ายังไง ฝากทางทนายมา
คนอื่นมาอีกก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็เราก็ทุกอย่าง

กฎหมายอะค่ะ ในเจตนาของเขาที่ติดต่อ
คือต้องการที่จะขอโทษใช่ไหม อันนี้ไม่ทราบ
เหมือนกัน และรายที่สามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจนนี่ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อย ๆก็คือเอาแบบว่าถึงที่สุด ใช่ค่ะ เป็นปีก็เป็นปีค่ะ นั่นแหละฮะ
นะฮะก็เป็นครั้งแรกที่น้องเจนี่ได้ขึ้นศาล
แล้วก็ไปฟ้องร้องกับเกรนคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผม

ถ้าเจนนี่ทำได้เจนนี่ก็จะทำ

ตนก็ต้องขอออกมาปกป้องตัวเองนั่นแหละ
นางก็ว่าอย่างนั้น
มาถึงเรื่องราวของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มครับคุณผู้ชมครับนะฮะ

คอนเสิร์ตหลังสวดทุกคืนนะครับ

วันนี้ครับที่สาราสหสามัคคีธรรมณวัดช้างใหญ่

โดยมีกลุ่มศิลปินตลกแต่งหน้าศพฟรีนะครับ
จากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยมา

ก่อนที่จะมีพิธีรดน้ำศพนั่นเองฮะ

โดยทุกคืนเนี่ยหลังเสร็จพิธีสวดอภิษฐรรม
ก็จะมีการจัดมินิการแสดงนะครับผม
ศิลปินตลกดาราตลกทุกคืนครับ
ซึ่งคืนวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ
จะเป็นงานจัดงานคล้ายวันเกิดให้กับพี่โป๊งเหน่ง
ถ้าพี่โป๊งเหน่งมีชีวิตอยู่ก็ถึงวันที่สิบเก้าเนี่ย
ก็จะครบห้าสิบเจ็ดปีเต็มนะครับ

สำหรับเลขฝาโลงที่บรรจุร่างของพี่โป๊งเหน่งนะครับ
ก็คือเลขแปดสามนะครับ
งานนี้บรรดาเซียนหวยก็ไม่พลาดเช่นเดิมนะครับ
วันนี้ก็มีอาเป็ดเชิญยิ้มไปนะครับมีคุณยกเยกนะฮะแล้วก็มี
เหล่าบรรดาศิลปินตลกนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับผมนะฮะ
เป็นเขาเรียกว่าประธานตลกเนี่ยก็ไปด้วยนะครับผม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งด้วยนะครับ
เพราะว่าพี่โป๊งเหน่งนี่คือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นตลกอัจฉริยะอีกหนึ่งคน
นะฮะและที่สำคัญคือเวลาเขาป่วยเขาไม่ค่อยไปหาหมอ
คือคือลูกเขาน้องเฮงเนี่ยเขาบอกแล้วก็คุณโป๊งเหน่งก็ห่วงภรรยามากตอนนี้
แต่ว่าลูกก็ได้รับปากคุณโป๊งเหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อสักครู่เดียวครับ
ทุ่มตรงแล้วเราขอส่งต่อให้คุณภาคภูมิกันต่อเลยนะฮะกับไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยววันหลังคุณภาคภูมิเออเบี้ยวเมื่อไหร่
เดี๋ยวมันไปจัดให้นะฮะ โอเคไปแล้วครับสวัสดีฮะ ครับผม สวัสดีมากครับ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา